ดูกันต่อนี่เพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่เลยนะจ๊ะ

ใช่สนุกมากดิฉันไม่อยากกลับมาเลย
โอ้โหจัดเต็มมากศิลปินนะคะเพียบนะคะ
นี่คุณเป๊กผลิตกุลก็มาเออเป๊กผลิตโชค
ผลิตคุณเลยล่ะค่ะนะคะมีคุณโอ๊ตปาโมด
มีโอ้ศิลปินเมื่อคืนบอดี้แลมเย็นแล้วเธอ
เป็นครั้งแรกค่ะแกรมมี่เขาจัดเต็มจัดหนักนะคะ
เชียงใหญ่เฟสค่ะศิลปินมาเพียบนี่แททูคัลเลอร์ก็มา
นี่ไปเจอคุณโอ๊ตปราโมทหลังเวทีเขามีดราม่าคุณผู้ชม
นางโพสต์รูปที่ไปส่งเลสซิ่งไปรับที่โรงเรียน
ใช่ พ่อแม่ลูกไปเป้าอย่างนี้ แล้วปรากฏว่าพ่อของเลสซิ่งเบนซ์น่ะ
นางโพสต์บอกว่าไม่รู้ว่าทำตัวเหมาะสมนี่รู้การะเทศะ
หมายถึงความเหมาะสมหรือความควรไม่ควร
ใช่นะคะก็เลยไปถามโอ๊ตว่า
ธอไปทำตัวเป็นหน้าที่เป็นพ่อเขามันเกินเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปฟังดราม่าเรื่องนี้โอ๊ตปราโมทจะตอบยังไงจัดไปเลยค่ะ
อันนั้นผมไม่รู้เลยคือผมไม่ได้คือผมเป็นคนไม่ดูข่าวบันเทิงอยู่แล้ว
แบบ ไม่มีเลย

โยงมาว่าเป็นเพราะว่าภาพที่พี่โอ๊ตไปไปรับเลสซิ่งที่
สิ่งที่เราทำตอนนั้นมันคือการถ่ายรายการด้วย
คือเจตนาของเราเป็นเจตนาที่ดีอยู่แล้ว
ตั้งแต่แรกที่ผมเริ่มทำรายการเริ่มคุย
ผมบอกมาตลอดอยู่แล้วว่าเราเป็นเพื่อนที่น่ารักต่อกัน
แล้วก็ผมก็ดูแลในรูปแบบที่ผมดูแลได้มาสม่ำเสมอ
ซึ่งณวันแรกจนถึงวันนี้ทุกอย่างมันไม่ได้เคยเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว
แล้วผมผมให้เกียรติทุกคนแม้กระทั่งตัวคุณเบนเอง
แล้วก็ไม่มีอะไรนะคะสบายใจกันไปอีกหนึ่ง
นักร้องนะคะคุณอ๊อฟปองศักดิ์ก็ต้องเคลียร์ค่ะ
หลังจากที่เปิดใจเรื่องที่คิดถึงคุณแม่นะคะ

ปรากฏมีคนมาเม้นยังไงเพอร์เชอรี่

ใช้คำนี้ตามแม่ไปนะคะ

สรุปแล้วคือมีคนเปิดวาร์ปนางเป็นโรคจิต

คือออฟก็ไม่อยากจะพูดถึงตรงนี้นะคะ
ใช่ ใช่นางก็ลบไปแล้วนะคะเรียบร้อยค่ะ
ไปฟังความรู้สึกของคุณอ๊อฟปองศักดิ์ค่ะ

เพราะเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยกูคิดถึงกูผิดเหรอวะอะไรอย่างนี้
เราก็ไม่ได้เราไม่ได้อยากจะให้ลองสูญเสียนะ

ถ้าเกิดว่าคุณเคยผ่านในจุดที่แบบคุณสูญเสียใครสักคนหนึ่ง

คุณจะเข้าใจเลยว่าความรู้สึกมันเป็นยังไง
คือจริงแล้วว่าตอนแรกเลยเนี่ยอ๊อฟแบบ
ออฟเคยคิดจะเข้าไปปรึกษาจิตแพทย์
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราเข้าใจพอเวลาพอเวลาทำให้เรารู้ว่า
เฮ้ยเพราะว่ามันช่วงที่ผ่านมาคือเราไม่ได้มีเวลาอยู่กับตัวเองเลย
เราจะอยู่ในมุมมืดเงียบของเรา

อันนี้เรื่องสุขภาพจิตตอนแรกนางกลัวว่าจะเป็น
เขาเรียกอะไรป่วยทั้งจิตอะไรอย่างนี้เพราะว่าลมสวิงเหลือเกินนะคะ

ที่คอมเมนต์เนี่ยดิฉันว่าครอบครัวควรใส่ใจเขานิดนึง

ต้องดูแลเขานิดนึงเผื่อถ้าเกิดว่าเขาไปสร้างความเดือดร้อนเสียหาย